คุณผู้ชมคะตอนนี้ระยะหลังเนี่ยแหมมีข่าวออกมาหลากหลายทิศทางนะในเรื่องของการเมือง
แต่ว่ามีกระแสข่าวออกมาจากพรรคการเมืองนะคะที่บอกว่าอยากที่จะให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
คืออันนี้เพิ่งประกาศใช้ออกมาแค่ สอง เดือนเอง แต่มีกระแสบอกว่าอยากจะให้แก้แล้ว แล้วแบบนี้ถ้าแก้จริงไหนจะใช้เวลาพิจารณาไหนจะใช้เวลาแก้ไข
การเลือกตั้งมันจะเลื่อนออกไปอีกไหม เป็นยุทธวิธีเป็นกลวิธีหรือเป็นแท็กติกอะไรอีกหรือเปล่า

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ข้าวรางข้าวลางที่จะทำให้โลดแมพของการเลือกตั้งยื่นออกไป
ข้าวลางที่จะทำให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไปอีก เกินรถแมพ ทำท่าจะเห็นลางๆแล้วล่ะครับ
เพราะว่าจู่ก็มีคนเสนอให้แก้ไขพรบเกี่ยวกับพรรคการเมือง
อย่างที่คุณมิ้นบอกเพิ่งประกาศใช้มาสองเดือน เสนอให้แก้ไข
ถ้าเสนอให้แก้ไขอย่างนี้ ก็เลยมีคนเป็นห่วงเยอะว่ามันต้องใช้เวลายืดออกไปอีก
ไหนจะเรื่องต้องฟังความเห็นฟังความประชาพิจารณ์
และสุดท้ายขึ้นมารัฐบาลนี้คอสชก็ครองอำนาจยาวกว่าเลิศแมพ
มีคนไปจับตามองว่านายกเคยพูดไว้ว่าเป็นไปตามรถแมพ
ขึ้นอยู่กับกฎหมายลูกคือกฎหมายประกอบรัฐมนูล
อ้าวถ้าเป็นอย่างนี้มันก็มีข้าวลางอย่างที่ว่า
ฉะนั้นวันนี้ขอคุยกับอดีตประธานคณะกรรมการ
ขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองหน่อย
คุณเสรีสุวรรณภานนท์อยู่ในสายแล้วครับ

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับคุณมิ้นครับ
ครับเอาอย่างนี้ครับ ผมขอเอาความเห็น ของนักวิชาการ
ของอดีตสวของอดีตกรกต อ่านให้ฟังหน่อยหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวคุณเสรีจะได้จะได้ตอบนะครับ

เอาความเห็นของคุณวิโรธอารีก่อนจากคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
คุณวิโรธบอกว่านี่ครับส่วนตัวเห็นว่าข้อเสนอ
เสนอที่จะให้แก้ไขพรบพักการเมืองเป็นความพยายาม
ผลเอกประยุทธ์ประกาศไว้ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้น
ช่วงพฤศจิกาหกหนึ่งแล้วเคยระบุว่าจะเลือกตั้งได้
ต่อเมื่อกฎหมายลูกต้องเสร็จ ประธานพรชัยอภรเพชรก็เคยบอกว่า
หากแก้ไขกฎหมายพักการเมืองจะต้องมีขั้นตอนอื่นเช่น
การเปิดรับฟังความคิดเห็นเป็นต้นซึ่งก็จะเกินเวลาอีกหลายเดือน
ถ้าเป็นไปตามนี้ก็เท่ากับว่าเมื่อมีการแก้ไขกฎหมาย
พรรคการเมืองก็ไม่สามารถ ก็จะไม่สามารถทูลเกล้าได้ตามเงื่อนเวลา
ถือว่าเป็นความพยายามที่จะประวิงเวลาออกไปอีกนี่

อีกคนหนึ่งฮะท่านเสรีครับ อาจารย์สดศรีสัตยธรรม
บอกเหมือนกันว่าการแก้ไขพรบพักการเมืองต้องทำหลายขั้นตอนมาก
และระยะเวลาตามรถแมพถ้าไม่เลื่อนอีก
ก็ไม่รู้จะเลื่อนไปกี่เดือนถึงจะเลือกตั้ง
ดังนั้นวิธีง่ายที่สุดคือนายกใช้มาตรา สี่สิบสอง
ซึ่งนายกก็ใช้แก้ปัญหาบ้านเมืองมาแล้ว
อันนี้หมายความว่าการที่จะไปแก้พรบพักการเมือง
เพื่อให้พักการเมืองเขามีเวลาเตรียมตัวทันเนี่ย
อาจารย์สดศรีบอกว่าใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ยง่ายกว่าเยอะ
อีกคนนึงครับ คุณพนัททัศนียานนท์เนี่ย
คนคุ้นเคยกับคุณเสรีเองเนี่ย

หากแก้ไขพรบพักการเมืองผลกระทบอันดับแรก
คือการเลือกตั้งจะยังไม่เกิดขึ้น
ในเมื่อต้องแก้ไขเงื่อนเวลาที่เคยกำหนดไว้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป
พอแก้เสร็จแล้วก็ต้องมีการกำหนดเวลาอีกในกฎหมายใหม่ที่แก้มา
เพื่อให้พักการเมืองต่างเตรียมพร้อมทุกอย่างตามที่เขากำหนด
โดยมีรายละเอียดอีกมากที่ต้องให้พักการเมืองปฏิบัติตาม
ทุกอย่างก็มีเงื่อนเวลา
ฉะนั้น ผลโดยรวมจึงแน่นอนว่าจะทำให้การเลือกตั้งล่าช้าออกไปอีก
เป็นความเห็นของที่ยกตัวอย่างมาสองสามคนเท่านั้นนะฮะ

ผมว่าต้องแยกกันนะครับ
แต่ว่าถ้ากฎหมายลูกมันออกช้ามันก็ต้องเลื่อนไป
กฎหมายลูกเนี่ยนะฮะพรปของพักการเมืองเนี่ยออกไปแล้วนะฮะ

เมื่อออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะ ถึงแม้
จะแก้เนี่ยนะครับก็มาอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนดระยะเวลา
เพราะว่าในรัฐธรรมนูลบอกว่าจะต้องเลือกตั้งภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ตอนนี้ประกาศไปแล้วเก้าฉบับแล้ว
เหลืออีกสองฉบับก็คือเลือกตั้งสอสอกับที่มาของสว

ถ้าครบสิบฉบับแล้วมีการประกาศใช้แล้วเนี่ยครับ
ระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเนี่ยเริ่มนับแล้วนะฮะ
ถึงแม้ว่าจะไปแก้ไขพรบเรื่องพักการเมืองอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าผลของกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ

ภาคส่วนใดก็ตามที่ขอแก้ไขแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไข

แล้วมันก็รอไม่ได้เพราะรัฐมนุนบังคับไว้แล้ว
ว่าจะต้องเลือกตั้งภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
แล้วเขาจะอ้างไม่ได้หรือครับว่าเมื่อเมื่อจะมีการแก้ไข
ฉะนั้นเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่พรบที่จะแก้ไขเอาประกาศใช้
ไม่ได้ครับเพราะรัฐมนูลไม่ได้ให้ให้นับอย่างนั้น
รัฐธรรมนูลให้นับตั้งแต่เมื่อกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญปุ๊บ
ฉบับเนี่ยนะครับที่กรทไปยกร่างมาเนี่ยผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคการเมืองเองเนี่ยนะครับ กฎหมายผ่านไปเรียบร้อยแล้วฮะ
ถึงแม้จะมาแก้ทีหลังก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข
ต้องมาขยายเวลาผมจึงได้เรียนว่ามันต้องคนละเรื่องกันนะ
อย่ามาปนกันนะถ้าปนกันเนี่ยคนละสับสนเลย
นึกว่าไปขยายไปขอแก้ตรงนี้แล้วเนี่ยเวลามันจะถูก
มันจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป นะฮะมันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่นะครับ
และมีคำพูดตามมาว่า เมื่อกฎหมายลูกเรียบร้อยเป็นไปตามนั้น
ฉะนั้นถ้าแก้กฎหมายลูกเราตีความได้ไหมครับว่า
ต้องรอฉบับที่แก้ไขให้เสร็จก่อน
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวฮะกฎหมายลูกคือกฎหมายที่รัฐมนุนกำหนดไว้
ว่าจะต้องมีสิบฉบับเนี่ยนะฮะเก้าหรือสิบฉบับเนี่ย
งงๆนิดนึงนะฮะว่า ในกฎหมายลูกที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เนี่ยนะครับ ฮะฮะฮะ
จะต้องผ่านครบนะครับเมื่อผ่านครบเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มันผ่านไปไปเจ็ดแล้วอ๋อมีเก้าเหลืออีกสอง นะฮะ

ถ้าสองฉบับนี้นะครับร่างเสร็จเมื่อไหร่ปั๊บ

นี่อาจารย์เสรีเนี่ยท่านเสรีตีความตามรัฐธรรมนูล
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคอสชและรัฐบาลเขาจะตีความอีกแบบหนึ่งว่า
เมื่อมีการแก้ไขพรบว่าด้วยพักการเมือง

ฉะนั้นรอให้แก้ไขเสร็จก่อนแล้วนับหนึ่งตรงนั้นอีก๑๕๐วันเนี่ย

เพราะฉะนั้นคนที่เสนอความเห็นตรงนี้นะครับไปเอามาปนรวมกันหมดไงอืม
พอไปหมดปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความสับสนว่าอ้าวเนี่ยแหละนี่คือตั้งใจจะมาขยาย ระยะเวลาแล้วฮะฮะ
ไม่ใช่นะฮะมันต้องใช้กฎหมายที่อยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะว่าถือว่าบังคับใช้ไปแล้ว
ครับ เอาละถ้าถ้าคุณเสรีเชื่ออย่างนั้นถามข้อสอง
ไม่ได้เชื่อฮะอันนี้พูดตามหลัก ตามหลักการที่ถูกต้อง พูดตามหลัก
ครับ คำถามที่สองก็คือว่า พรรคการเมืองเนี่ยเขาเรียกร้องว่าให้ปลดล็อกเพราะเขาทำอะไรไม่ทัน
คำถามก็คือว่าทำไมไม่ปลดล็อกเสียเลยจะได้จบปัญหาไม่ดีกว่าหรือ
คือปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกเนี่ยเป็นอำนาจของเอ่อของคสชนะครับเพราะว่ามีประกาศคสชฉบับที่ห้าสิบเจ็ด

ได้ประกาศเอาไว้ว่าห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น
ประชุมพักห้ามรับสมาชิกห้ามอะไรทั้งหลาย
นะครับ ครับครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้ก็อยู่ที่ว่า
ท่านก็คงจะต้องใช้ดุลพินิษฐ์ว่าถ้าเกิดว่าให้พักการเมืองทำกิจกรรมแล้วเนี่ย
จะมีการชุมนุมกันไหมจะมีการรวมตัวกันไหม
อันนี้เป็นดุลมินิษฐ์ท่านนะครับ

ผมเคยเสนอว่าทำได้โดยเปิดบางส่วนนะ
สาธารณะไม่ไปชุมนุมไม่อะไรเนี่ยนะครับอย่างเช่นไปเขียนข้อบังคับใหม่
ปปรับปรุงการประชุมว่าจะวางแผน
ที่จะหาเสียงอะไรยังไงถ้าทำภายในพักเนี่ยครับผมว่าปลดล็อกได้
ก็อยู่ที่คอสชจะปลดทีเดียวหรือจะปลดบางส่วนไหม
อีกเรื่องหนึ่งฟังดูเหมือนว่า
คุณเสรีเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ของเดิมเนี่ยพักเก่าแก่ที่เขามีสมาชิกอยู่แล้ว
มีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยให้เขายืนยันมาก็จบ
แต่ว่ามีคนเสนอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่เป็นธรรมกับพักใหม่
ใครจะสมัครประชาธิปัตย์ต่อก็ก็สมัครใหม่ ของเก่าเนี่ยเขามีเท่าไหร่ก็ไว้อย่างนั้นแล้วค่อย ค่อยมาดูกันใหม่ว่าใครจะอยู่ต่อ
คือที่พูดเนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอที่เป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองเก่านะครับ
เพราะว่าในการที่จะให้พักการเมืองเข้มแข็งให้เป็นพักของประชาชนเนี่ย
จะต้องมีสมาชิกพักการเมืองที่เป็นเป็นคนที่เป็นสมาชิกพักนั้นจริง
และในกฎหมายเกี่ยวกับพักการเมืองดังกล่าวเองเนี่ยนะครับ
ก็ได้บรรยัติเอาไว้ว่าให้ในทะเบียนของสมาชิกพรรคเนี่ยก็คือของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ
กับหัวหน้าพักเนี่ยต้องรับผิดชอบในความเป็นความมีอยู่จริงของของความเป็นสมาชิกพักการเมืองนั้นๆนะฮะ
ถ้าหากว่าเป็นเป็นข้อมูลเท็จมีโทษเลยนะฮะมีโทษทางอาญามีโทษทางการเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สมาชิกเดิมๆที่มีอยู่ในแต่ละพรรคเดิมเนี่ย
ถ้าท่านไม่รีเซ็ตเนี่ยนะครับ ท่านจะกล้ายืนยันไหมว่าสมาชิกพรรคการเมืองของแต่ละพรรคนั้น
คนที่เป็นสมาชิกนั้นเป็นตัวจริงนะฮะ
ถ้าเขา ไม่ รีเซ็ตแต่ว่าเขามีหนังสือถามไปแล้วให้ตอบกลับมาเขาเขาก็เตรียมอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ครับถ้า หากว่า
อันนั้นนะฮะก็คือก็คือ reset นะฮะก็คือหมายว่าคุณต้องตรวจสอบใหม่หมดเลย นะฮะ
หรือว่าจะกำหนดมาตรการให้มายื่นใบสมัครใหม่ทั้งหมดนะฮะ
ก็เป็นวิธีการที่จะต้องตรวจพิสูจน์ว่าความเป็นสมาชิกนั้นเป็นของจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอาชื่อเขาไปแอบอ้างเยอะ
ทั้งที่บอกว่าให้เป็นสมาชิกได้พักการเมืองเดียว
ไปไปมามาไปตรวจมีไม่รู้กี่พัก

รีเซตกับตรวจสอบเนี่ยพักการเมืองเขาบอกไม่เหมือนกันนะ
รีเซตเนี่ยหมายถึงว่าของท่านเสรีนี่คือหมายถึงว่าล้างไพ่ใหม่หมด
ใครเคยเป็นสมาชิกใหม่เหมือนกับไม่เคยเป็นและสมัครใหม่

ก็รีเซคก็คือหมายว่าให้เข้ามาแสดงตนใหม่ก็เหมือนกันนะ

ก็คือให้ทบทวนสมาชิกถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณก็มากรอกสิ
ว่าเป็นสมาชิกอยู่มันเหมือนกันเลยฮะไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
แต่ว่าพักการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าต่างเพราะว่าเดิมเนี่ยเคยเป็นของประชา
ที่พักการเมืองพูดถึงนั่นคือ set zero
คือล้างทั้งหมดเลยให้มันเป็นศูนย์นะฮะ

ในของผมมัน reset ก็คือ re ก็คือ confirm
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเสนอเพราะว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหมครับ
เปล่าเราไม่รู้ว่าพักไหนทำหรือไม่ทำอะ ถูกไหมฮะ
พักนี้อาจจะคิดอีกพักนึงอาจจะไม่คิดมันไม่เกิดความเป็นธรรมอะ เพราะฉะนั้นกำหนดกติกามา เอาละ
ให้มันเหมือนกันซะทุกพักจะได้ทำเหมือนกัน เอาล่ะสองประเด็นผมเท้าความไปสุดท้ายอีกทีนึงนะ
ว่าอาจารย์เสรีคุณเสรีสุวรรณภานนท์ยืนยันว่า
ถูกไหมฮะ อ้าวอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ก็ท่านผู้ชมจะจะได้เข้าใจว่า แน่นอนชัดเจนฮะ
นี่คือสิ่งที่อดีตประธานปฏิรูปการเมืองของคุณเสรีสุวรรณภานนท์
เป็นคนออกความเห็นนะฮะขอบคุณนะคุณเสรีครับ

ครับนี่คือประเด็นการเมืองร้อนต้องตามหน่อย
เพราะว่าคนก็ตกใจกันเยอะว่าเอ๊ะ หรือว่าคิดจะอยู่ยาวต่อไปอีก
จะเลื่อนการเลือกตั้งก็เลยโผล่เรื่องนี้ออกมา
แต่ถ้าฟังจากคุณเสรีสุวรรณภานนท์แล้ว ไม่ใช่ครับคุณกอล์ฟครับคุณมินครับ
ขอบคุณครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตา
เพราะว่าหลายคนก็ตั้งความหวังนะว่าจะไปเลือกตั้งกันเมื่อไหร่จะเป็นยังไงอะไรกันต่อนะครับ